ตำรวจปราบรามยาเสพติดจับกลุ่มผู้ที่ค้ายาเสพติดได้อีกสองคดีนะคะ
มาดูคดีแรกกันเลยค่ะตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับนายอดุลพกายศรีสกุล
และนายสมชายบอยะชาวาแดงจังหวัดเชียงรายนะคะ
ยาบ้าเนี่ยหนึ่งแสนสี่หมื่นเมตรก็ได้มีการสอบสวนขยายผล
เข้าไปค้นบ้านพักย่านบางปะอินก็ไปเจอกับนางสาวนรมนภูมิวัฒน์
แล้วก็มียาบ้าอีกนะคะกว่า เจ็ดแสนสองหมื่น เม็ดซุกซ่อนอยู่ภายในห้องนอนด้วยค่ะ
ส่วนคดีที่สองจับนายเรเก้เอ็นริเก้อันโตนิโอ
และนางอารันซีเบียกาเซเรสแนนซี่สัญชาติโบลีเวีย
มีโคเคนนะคะซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเดินทางสองใบใบละ สองพันสี่ร้อย กรัม
จับได้ตอนรอขึ้นเครื่องค่ะที่บริเวณทางด้านของอาคารผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ
เตรียมจะนำยาเสพติดนี้เนี่ยไปที่เมืองเสียมราชประเทศกัมพูชา
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่จับได้ในครั้งนี้มีเครือข่ายค่อนข้างครอบคลุมเชื่อมโยงกันมากกว่าหกสิบเครือข่ายค่ะ
เขาจะขนส่งยาจากภาคเหนือส่งต่อไปยังภาคใต้
ส่วนโคเคนนะคะเป็นการลักลอบขนส่งระหว่างประเทศค่ะใช้ประเทศไทยเป็นประเทศทางผ่านส่งต่อไปยังประเทศที่สาม
ถ้ายาล็อตนี้ถึงมือผู้รับมูลค่าความเสียหายกว่า สองร้อย ล้านบาทเลยนะคะ เราจะต้องมีการขยายเครือข่ายตรงนี้ข้อสำคัญแล้วก็ทลายพยายามที่จะ ทำลาย
ได้หกสิบเครือข่ายนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องรู้ให้ได้ลึกว่าเครือข่ายตรงนี้นี่ใครทำมั่งแล้วก็มีความเชื่อมโยงกันอย่างไรเพราะฉะนั้น
เสร็จแล้วเราก็ต้องใช้วิธีการที่ทาง

ทำลายเครือข่ายตรงนี้นะครับ หลังจากนี้นะคะ
ตำรวจจะมีการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดอย่างละเอียด
เพื่อขยายผลถึงในทุนที่อยู่เบื้องหลัง
เส้นทางการขนถ่ายและเครือข่าย
รายใหญ่พร้อมทลายขบวนการยาเสพติดเหล่านี้ต่อไปค่ะ